ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของลุงนบนะฮะ
ลุงนบชื่อว่านายนบเพชรประสมกูลอายุหกสิบปีนะครับ
ถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องน้ำชายของสนามกีฬาจิระนคร
รหรือว่าสนามกีฬากลางที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ห้องนี้ฮะคือลุงนบเนี่ยหายออกจากบ้านไปสองวันแล้ว
ญาติก็ตามหากันอยู่แจ้งความเอาไว้ว่าหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
รู้แค่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยออกมาคือขี่จักรยานยนต์ออกมามาออกกำลังกายนะครับ
มาถูกพบอีกทีก็คือเป็นศพอยู่บนชักโครกนะครับ
เรื่องนี้นะครับ พบว่าที่ห้องน้ำเนี่ยที่เราลงพื้นที่ไปนะครับ
ยังมีคราบเลือดแห้งกรังอยู่เลยนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้นำเชือกมาปิด ในการเป็นเขตห้ามเข้าไว้ต้องรอการตรวจสอบหลักฐานต่างๆด้วยนะครับ
คนที่ขายน้ำดื่มให้กับผู้ที่มาออกกำลังกายในสนามกีฬาบอกว่า
ลุงนบเป็นคนที่ชาวบ้านรู้จักกันเป็นอย่างดี
วันเกิดเหตุที่เห็นครั้งสุดท้ายคือยี่สิบหกธันวาคม
นบมาวิ่งออกกำลังกายตามปกติ
วิ่งเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
ระหว่างทาง คาดว่าลุงนบน่าจะปวดท้อง
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมา
มาเข้าห้องน้ำที่สนามกีฬา

ซึ่งอยู่ใต้อาคารอัธจันทร์สนามกีฬา
ระหว่างที่กำลังเข้าห้องน้ำนั่งอยู่บนชักโครกเนี่ย
อาจจะเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกแบบเฉียบพลัน
ก็เลยเสียชีวิตในท่านั่งอยู่บนชะโครกที่ห้องน้ำ

ไปสองวันนะครับก็ไม่มีใครรู้
จนมีคนมาใช้ห้องน้ำเห็นเลือดกับน้ำเหลืองไหลออกมาจากห้องน้ำ
ถ้านับจากห้องในสุดเนี่ยคือห้องที่สามที่ลุงนบนั่งอยู่

ก็เลยปีนกำแพงห้องน้ำเนี่ยขึ้นไปดู

ก็เห็นว่ามีคนนั่งเสียชีวิตอยู่บนชะโครก

ก็คนวิ่งเข้ามาออกกำลังกายก็คือพอเข้าห้องน้ำใช่ไหม
คนที่มาวิ่งทั่วไปเข้าห้องน้ำเขาก็เห็นเห็นรอยเลือดไหลที่พื้น
แต่เขาก็สงสัยคนเป็นลมอยู่ในห้องน้ำ
ก็เลยปีนขึ้นไปดูข้างบน

มีผู้ชายน้องคนหนึ่งก็ปีนเข้าไปดู
เขาบอกเอ้าไม่ใช่เป็นลมธรรมดาเขาบอกเสียชีวิตแล้ว
นั่งแล้วก็นั่งแบบก้มตัว
นั่งแบบเหมือนกับเขากำลังถ่ายอะค่ะ
เพราะว่าเขาก็ถอดกางเกงนั่งถ่ายแล้วที่นั่งแบบก้มลงแบบนี้
ก็มาวิ่งออกกำลังกายทั่วไปเนี่ยเขาก็มาบ่อยนะ

บอกว่าลุงนบเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีฮะ
มีโรคประจำตัวก็คือความดันกับไขมันอุดตัน
ก็พาไปหาหมอรักษาตัวมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะ
แต่ว่าลุงนบเนี่ยไม่ยอมรักษากับแพทย์อย่างต่อเนื่อง
บอกกับทุกคนในบ้านว่าวิธีที่ดีที่สุด

ความจริงลุงนบก็พูดไม่ผิดนะ
ลุงนบก็พูดถูกกันแหละเพียงแต่ว่าไอ้โรคที่ลุงนบเป็นอยู่เนี่ย
บางครั้งมันก็ไม่เอื้อต่อการออกกำลังกายหนัก ต้องไม่หักโหมอะ
ภรรยาบอกว่าลุงนบนะคุณเขียนมาสอนออกกำลังกายนะ
เช้าไปขี่จักรยานรอบหมู่บ้าน
ตอนเย็นไปวิ่งที่สนามกีฬาคือทำแบบนี้ไม่เคยเว้นเลยนะครับ
ธันวาคมเนี่ยก็ออกไปออกกำลังกายเหมือนเดิม

คาราโอเกะร้องพงร้องเพลงสนุกสนาน

ภรรยาก็คิดว่าเออสงสัยไปสังสรรค์กับเพื่อนปีใหม่มั้ง
เช้ายี่สิบเจ็ดก็ยังไม่กลับบ้านออกตามหาก็ไม่เจอ
ตามโรงพยาบาลตามจุดที่ไปออกกำลังกายก็ไม่เจอ

ตั้งใจว่ายี่สิบแปดธันวาคมถ้ายังไม่เจออีก

ก็มีคนมาแจ้งซะก่อนนะว่าพบศพอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
ไป ให้ลูกไปหาก่อนค่ะ
ให้ลูกชายกับแฟนเขาไปหาก่อน
ไปหาตามโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็ไปหาในสวนที่พ่อชอบไปสวนก็ไม่มี
ทีนี้พอกลางคืนแม่ก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักหาดใหญ่
แม่คือแม่กับลูกนะคิดแล้วว่า
เราจะไปสนามกีฬากลางกัน

แต่ว่าเนี่ยคุณคนนี้เขาส่งมาก็เลย ค่ะ
แล้วก็พอแม่กำลังจะออกจากบ้านกันสามคน
ตำรวจก็โทรมา ให้ไปดู
มีพ่อเป็นไขมันอุดตันแล้วก็เป็นความดัน

ช่วงที่ว่าพ่อเบ่งอะค่ะ
ใช้แรงเบ่งนะอาจจะว่าเส้นเลือดแตก

แต่พ่ออยู่ในห้องนั้นตั้งสองคืนลูก

ก็เลยฝากเตือนเพราะว่าแพทย์บอกว่านอกจากโรคประจำตัว
เนี่ยเลือดลมมันสูบฉีดใช่

พอเบ่งเสร็จปึ้ง แสดง วูบไปเลยอะ